หน้ามองท้องฟ้ากันหน่อยค่ะแต่ละพื้นที่ตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
รายงานเรื่องสภาพอากาศกันเข้ามาได้นะคะ เป็นยังไงบ้าง ผมไปภาคใต้มา
ฝนตกไปชุมพรฝนตกทั้งวันทั้งคืนนะฮะ
ใช่นี่จะบอกว่าพื้นที่ภาคใต้เนี่ยช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ก็หนักเหมือนกัน
ฝนตกน้ำไหลหละน้ำป่าไหลหลากนี่ให้ดูภาพค่ะ
ไปดูสองจังหวัดมีพังงากับที่ตรังดูที่พังงาก่อน
สภาพแบบนี้นี่คือจะมิดหลังคาอยู่แล้วนะเวลาเห็นภาพจากโดรนนะคะ
เช้าวันนี้เนี่ยนักข่าวของเรารายงานว่าที่พื้นที่หมู่สามตำบลโคกเคียน
ของอำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงามันเป็นที่ราบรุ่มต่ำไง
ติดกับแม่น้ำตะกัวป่าเป็นพื้นที่รับน้ำจากอำเภอกระโปงค่ะ
ที่จะระบายลงสู่ทะเลแต่ดูสิท่วมสวนปามแบบนี้
สวนผลไม้เป็นร้อยไร่ก็โดนท่วมเหมือนกันค่ะน้ำสูงสักห้าสิบเซนได้
ชาวบ้านนะเขาบอกว่าที่เลี้ยงวัวควายเอาไว้เนี่ย
ต้องเอาออกไปเลี้ยงบนถนนตอนนี้ในพื้นที่อะ
ฝนหยุดตกแล้วค่ะแต่ก็ต้องใช้เวลาระบายน้ำเนี่ย
วันสองวันถึงจะเข้าสู่สถานการณ์ปกตินะคะ
จากพังงาขยับไปดูที่ตรังหน่อยค่ะเมื่อวานนี้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน
น้ำสูงประมาณห้าสิบหกสิบเซนคุณผู้ชมแล้วคิดดูดิ
ชาวบ้านนะคะที่เขาเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่นี่เห็นไหม
หมูต้องมาเกาะตรงรางข้าวเนี่ยเพื่อที่จะหนีเอาชีวิตรอด
มันเกือบจะจมน้ำตายอยู่แล้วนะส่วนตัวนู้นตัวนู้นอะ

เงยหน้าเอาจมูกชูขึ้นมาเหนือน้ำ
เอาตัวไหนปีนขึ้นมาบนเหล็กบนตะแกงได้เอาก็ปีนนะคะ
สภาพแบบนี้หมูโดนน้ำท่วมทั้งหกคอกเลยหกสิบกว่าตัว
เจ้าของบ้านเขาต้องเร่งขนย้ายค่ะ
แล้วอีกบ้านนึงนะเลี้ยงไก่ใช่ไหม
ไก่ที่เลี้ยงไว้สามสิบกว่าตัวจมน้ำตายไปยี่สิบกว่าตัว
คือเอาไม่ทันเนี่ยคุณป้าพยายามที่จะแบบช่วยชีวิตไก่อะค่ะ
นี่ท่วมหนักสุดในรอบสิบปีเลย
ล่าสุดในพื้นที่ฝนหยุดตกแล้วนะ

เจ้าของคอกหมูเข้าไปสำรวจความเสียหายหมูรอดตาย
แต่ไก่ยี่สิบตัวจมน้ำตาย
ชาวบ้านเขาก็ต้องเก็บกวาดพื้นที่กัน
ส่วนปพสรุปพื้นที่ประสบภัยทั้งหมดเจ็ดอำเภอ
เดือดร้อนกัน สามพันหกร้อย กว่าคน
ทีนี้คุณผู้ชมวันนี้เราก็ต้องพยากร
เรื่องเกี่ยวกับสภาพอากาศเกี่ยวกับฟ้าฝนนะคะ
ประเทศไทยตอนบนฝนยังคงตกต่อเนื่อง
มีฝนหนักบางแห่งในพื้นที่เหนืออีสานกลางตะวันออก

แต่ก็ยังมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่
ก็ระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนตกสะสม
อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้
ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยกำลังอ่อนลงแล้วนะคะ
แต่ว่าชาวเรือก็ต้องหลีกเลี่ยงการเดินเรือ
ในบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองในระยะนี้ด้วย